ส่วนพระอีกรูปหนึ่งนะคะพระอานนท์ซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่ไปให้กำลังใจอดีตผู้กำกับโจ้
ครับ นะคะล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะพระอานนท์ได้ไปขอศึกกับเจ้าอาวาสวัดที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วค่ะ
คุณผู้ชม เจ้าอาวาสวัดไพรสนศักดารามพระอารามหลวงนะคะ
พระปริยัติพัชราพรซึ่งวัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ท่านเปิดเผยเมื่อช่วงสายของวันนี้ค่ะบอกว่าพระอานนท์ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์
สมัยมาเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัย
สงฆ์ได้เดินทางมาขอให้ศึกให้นะคะ โทรศัพท์มาก่อน ครับ
แล้วก็ขับรถส่วนตัวมาเพียงลำพังมีการพูดคุยและสอบถามถึงสาเหตุที่มาศึก
อานนท์ก็บอกว่าไม่ได้รู้จักกับอดีตผู้กำกับโจ้เป็นการส่วนตัว
แต่ว่าที่ทำไปแบบนั้นเพราะว่าเคยเห็นมาตักบาทหลาย ครั้งก็เลย เห็นใจ ตำรวจก็กินได้
เห็นข่าวเคยคิดจะฆ่าตัวตายก็เลยไปให้กำลังใจนะคะ
อยากจะขอบินทบาทไม่ให้ฆ่าตัวตายและให้ยอมรับกับผลตามกฎหมาย
ผิดต้องทำใจยอมรับโทษซึ่งสิ่งที่ทำไปนั้นก็ไม่มีผู้ใดร่วมคิดด้วยค่ะ
แกไม่ได้พูดให้ฟังว่ามีใครมาพูดอะไรแกคิดของแกเองก็เลยไปหาเอง
ไปเองไปเองไม่มีพวกด้วย คนเดียว ไม่มีพวกด้วยนะครับ อืม
แล้ว พระอานนท์ที่ติดต่อมาหาหลวงพ่อหลายหลายวันยังครับ
ว่าจะมาศึกครับ ติดต่อเมื่อวานนี่ อ๋อว่าจะมาศึกวันนี้ใช่ไหมครับ
แล้วมากับใครครับมาคนเดียวมาคนเดียว
ขับรถมาเองเหรอครับอืมขับรถมาเอง ท่านเจ้าอาวาสวัดไพรสนศักดาราม
บอกอีกนะคะว่าหลังจากทำพิธีศึกแล้วท่านก็ฝากข้อคิดให้อดีตพระอานนท์
บอกว่าจากนี้ไปขอให้พิจารณาใช้สติสัมปชัญญะดีในการใช้ชีวิตให้ถูกต้อง
ละเว้นสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ตนเองทั้งผู้อื่นและพระพุทธศาสนา
ซึ่งอดีตพระอานนท์ก็รับปากว่าจะไม่ทำอีกนะคะจากนั้นก็ขับรถกลับไป
ไม่ได้บอกอะไรว่าจะไปไหนแต่ก็คาดว่าน่าจะกลับไปบ้านเกิดที่อำเภอวิเชียนบุรีนะคะ
ซึ่งอาจจะกลับมาบวชอีกครั้งก็เป็นได้นะคะเพราะไม่ได้ผิดวินัยสงฆ์ร้ายแรงถึงขั้นอาบัติปาราชิก
มีสิทธิ์ที่จะบวชได้อีกค่ะ